บ้านต้องคอยห้ามปรามลูกบ้านนะ

ใช่ค่ะ แต่คราวนี้เขาบอกว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยโอ้โห
นั่งอยู่ในวงไฮโลซะเองเลย

ทำไมผู้ใหญ่บ้านถึงไปอยู่ตรงนั้น

ได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความ
บอกว่าชายคนหนึ่งนั่งบนเก้าอี้
เป็นถึงผู้ใหญ่บ้านและถือเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง

กำลังนั่งเล่นการพนันชนิดไฮโลกับลูกบ้าน
และเยาวชนเสียเอง

แต่กลับยังไม่ถูกดำเนินการด้านวินัยใดเลย
ยังคงทำหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านอยู่อย่างปกติ

ก็กลัวอิทธิพลของผู้ใหญ่บ้านคนนี้เหมือนกันนะครับ

ก็ความเป็นจริงว่ามันเป็นจริงยังไงบ้างนะฮะ
ทีมข่าวเดินทางไปที่อำเภอไซน้อย

นางสาววันนี้วุฒิฤทธากุล

ตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคม ปี หกสี่

โดยมีประหลัดอำเภอไซน้อยเป็นประธานคณะกรรมการ

เรื่องข่มขู่ลูกบ้านหรือเป็นผู้มีอิทธิพล
และสามเรื่องผู้ใหญ่บ้านไม่มีความรู้ความสามารถ

คำผู้ร้องและพยานที่อยู่ในเหตุการณ์มาตลอด
ซึ่งทางด้านในอำเภอบอกว่า

เป็นภาพถ่ายเมื่อปี สองพัน

แต่ผู้ร้องเพิ่งจะมาร้องเรียน

ทางนายอำเภอทางอำเภอไม่ได้รับเรื่องร้องเรียน
หรือไม่ได้ไม่รับเรื่องร้องเรียนนะ

อย่างที่ชาวบ้านเขาวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะครับ
ซึ่งหากผลการสอบสวนออกมาว่าผู้ใหญ่บ้านกระทำผิดจริง
ก็จะมีบทลงโทษตามระเบียบของราชการ
ตั้งแต่ภาคทันตัดเงินเดือนลดเงินเดือนปลดออกแล้วก็ไล่ออกต่อไปนะครับ
ทีมข่าวของเราโทรศัพท์ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
กับผู้ใหญ่บ้านที่ปรากฏเป็นภาพ ค่ะ
อยู่ในภาพนี้นะฮะแต่ได้รับการปฏิเสธที่จะตอบ
ให้ข้อมูลเรื่องราวที่เกิดขึ้นบอกเพียงแค่ว่า
ขอให้เป็นไปตามกระบวนการการสอบสวนของผู้บังคับบัญชานะฮะ